การปักธูปลงดินเนี่ย เดี๋ยวมันจะย้อนกลับไปที่ไอ้พวกมันไวๆ
นะทุกคนถ้าติดตามข่าวนี้ ไม่ใช่ว่า ผมอยู่ตรงกลาง

วันนี้ผมจะมาพูดประเด็นเกี่ยวกับลุงพลนะ ที่แกไปสาบาน
และแกก็ปักธูป เรียกว่าปักเนี่ยลงดิน หลายคนส่งมาสงสัยมาก
เฮ้ยลุงพลมีพิรุธทำไมลุงพลต้องทำแบบนั้น นะ
ก่อนอื่นนะฮะ ผมจะขออธิบายว่า
เนื้อหาทั้งหมด วันนี้ผมก็ได้สัมภาษณ์ข่าวไปแล้ว
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดยังไงแต่ผมอยากจะมาชี้แจงผ่าน

ตรงๆเลยแบบไม่มีตัดแบบสัมภาษณ์นักข่าว มันเป็นแบบนี้
เขาถามว่าเขาตั้งประเด็นว่าลุงพล พูดเหมือนติดขัดกับคำสาบาน
ผมก็จะบอกแล้วว่า ลุงพลแกเคยพูดไว้ว่า แก อยากให้สาบานพูดทีละคน
ไม่ใช่ให้พูดพร้อมกัน แต่เห็นไหมครับ เขาจะพูด
พร้อมกัน ถามว่าถ้าเราพูดพร้อมกันเนี่ยเลขคนหนึ่งอะ
มันพนมมือหรือมือมายิกยักยิกยักหรือมันมองไปทางอื่นอะ
คุณคิดว่ามันจะสำเร็จเหรอ แต่สิ่งที่ลุงพลต้องการเนี่ย
ให้พูดทีละคนอันนี้มันขลังมากผมกล้าพูดเลยว่ามันขลังมาก
แต่พูดด้วยความหลักถูกต้อง มันต้องพูดทีละคน
ซึ่งคุณคนสงสัยว่าลุงพลพูดตะกูตะกาก
แล้วก็พูดไม่หมด ให้ย้อนกลับไปดูใหม่
พอพูดตะกุกตะกักปั๊บลุงพลแม่งพูดแม่งคนเดียวเลย
และสิ่งที่ลุงพลพูดน่ะ ขอโทษภาษาที่ลุงพลสาบานน่ะ
มันน่ากลัวฝ่าที่ฝ่ายนั้น มาให้พูดพร้อมกันอีก
ขลังกว่าเยอะ น่ากลัวกว่าเยอะ
นี่ไงคือคนที่มาจริงใจ ว่ามันไม่ได้ทำ
มันต้องพูดแบบนี้ ไม่ใช่มาพูดพร้อมกัน
เอาง่ายๆเลย เราเคยไปสาบานกับใครไหม
แล้วหลับตายิกยักยิกยักยิกยักมือไม้ยุกยิกยุกยิกยุกยิก
เห็นไหมเพราะมันพูดพร้อมกันไง
แต่ถ้าพูดทีละคนแบบที่ลุงพลแกต้องการเนี่ย
ผมเห็นด้วย และไอ้ประเด็นที่
แกก็บอกแล้วว่า ดื่มน้ำเนี่ย
เพราะแกก็บอกว่าแกเชื่อแกกลัวว่าใครจะมาทำ
เพราะพ่อแกเป็นห่วง ซึ่งญาติพี่น้องลุงเป็นห่วง
คือไม่อยากให้ดื่ม อันนั้นไม่ใช่ประเด็นเลย
ดื่มหรือไม่ดื่มมันไม่เกี่ยวไม่มีมันไม่มีผล
แกก็บอกว่าถ้าอยากให้แกดื่มเนี่ย ต้องมาที่วัดพระแก้ว
แกก็จะดื่ม เห็นไหมในแกแสดงความจริงใจ
เพราะแกรู้ว่าไอ้บุคคลกลุ่มนั้นน่ะ
คิดยังไงกับแก เข้าใจไหม เรื่องนี้มันเหมือนสามก๊กเป๊ะเลย
มีสามก๊กแต่ละก๊กแม่งเล่นงานแกเล่นงานแก
แม้กระทั่งไทม์ไลน์อีแตงโมนามสมมุตินะนะ อีแก๊งนี่ก็น่ากลัว
พยายามโยงไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ให้เล่นงานลุงพล
อีพวกโจโฉทั้งหลาย คือพอรู้เรื่องงานของผมได้
ก็ปั่นปั่นปั่นเพื่อวางแผนทุกอย่างเพื่อให้เข้าลุงพล
พวกมึงบ้าหรือเปล่า นะ และไอ้ประเด็นปักธูปเนี่ย
ปักธูปลงเนี่ยนี่นะเนี่ยปักธูปลงเนี่ย ประเด็นเนี้ย
คนสงสัยมากเฮ้ยลุงพลกลัวความผิดหรือเปล่า
เปล่าครับ ผม เป็นคนบอกให้แกทำเอง
ถามว่าทำไมรู้ไหม ที่การปักธูปเนี่ย ผลเนี่ยมันน่ากลัวมาก
มันจะย้อนกลับกับไอ้คนที่ทำร้ายน้องชมพู่กับไอ้คนที่มีส่วนรู้
ส่วนร่วมในการทำน้องชมพู่ มันไม่และมันจะไวฝ่า
ร้อยเท่าพันเท่า มันน่ากลัวฝ่าเอาธูปขึ้นแบบนี้
ปักแบบนี้มันน่ากลัวกว่าเยอะ เพราะปักมันลงดินพระแม่ธรณีรับรู้
พระแม่ธรณีรับรู้คือปักลงดินเนี่ยให้วิญญาณทุกวิญญาณอยู่ในพื้นดินเนี่ย
มันรู้ และให้ไอ้ไปเล่นงาน ไอ้คนที่ทำร้ายน้องชมพู่
นี่ผมเป็นคนบอกแกเอง ทุกคนเฮ้ยลุงพลน่าสงสัย
เปล่า ไม่ต้องสงสัยเลยจำไว้นะ การปักธูปลงดินในคำสาบานเนี่ยนะครับ
มันจะย้อนกลับกับไอ้คนที่ทำร้ายน้องชมพู่
และมีส่วนร่วมเร็วร้อยเท่าพันเท่าเร็วขึ้น
ไม่ได้มีจุดประสงค์เลยเลย เพื่อให้มันย้อนกลับให้คนที่คิดไม่ดี
ถ้าลุงพลคิดไม่ดีผมบอกไว้เลย แกไม่กล้าปักธูปลงดินหรอก
จำไว้ เพราะมันจะกลับคืนหาแกไง
จริงไหมเพราะไอ้ปากทุบลงดินน่ะมันจะกลับไปคืนหาไอ้คนที่คิดไม่ดี
เป็นโปรดิวเซอร์ผมนี่แหละครับ ให้แกสบายใจ
ว่าไม่มีหาอะไรทำลุงได้ไง เข้าใจยัง
สงสัยอะไรเกี่ยวกับปากทูบเนี่ย ไอ้สงสัยหมอปลา
ไม่ต้องไปสงสัยแกหรอกเพราะเราเป็นคนบอกแกให้ทำนะ
และที่สำคัญนะแล้วก็มีไอ้พวกหมอไสยศาสตร์ให้สัมภาษณ์ต่างๆ
ว่ามันไม่สมควรมันเป็นการกลับคำสาบาน
ประเทศไทยทุกตัว หลอกคน ไม่รู้จริงหรอก
เปิดสำนักสักต่างๆลงของต่างๆ

อีพวกที่คิดไม่ดีกับครอบครัวลุงพล

มันจะกลับไปหาอีกคนที่ทำร้ายน้องชมพู่

และมันสำคัญในการปักธูปกลับเนี่ย
มันยิ่งดีกว่าการดื่มน้ำสาบานอีกครับ
และมันจะย้อนกลับไปถึง

และไอ้คนที่คิดกับคนอื่นเขาไม่ดี

เอฟ ซี ไม่ต้องสงสัยนะครับหมอปลาอธิบายนะครับ